ในประเทศหลังใหม่ของสนามบินดอนเมือง
ได้เปิดให้บริการมาระยะเวลาหนึ่ง

แต่ก็ยังมีความขลุกขลักอยู่บ้างนะครับ

จะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้

ก็จะช่วยแก้ปัญหาความแออัดของสนามบินได้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
อาคารผู้โดยสารภายในประเทศหลังใหม่ของสนามบินดอนเมือง
พื้นที่รวมกว่า หนึ่งแสนหกพัน ตารางเมตร
เปิดใช้อย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรก
หลังเริ่มเปิดให้บริการไปตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่
สนามบินดอนเมืองถือเป็นสนามบินที่ให้บริการผู้โดยสาร
ปีที่แล้วมีผู้โดยสารมากถึง ยี่สิบเก้า ล้านคน
หรือประมาณ แปดหมื่นสองพัน คนต่อวัน
ซึ่งการเปิดอาคารผู้โดยสารหลังใหม่
ทำให้ขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ล้านคนต่อปี
ผู้โดยสารส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
อาคารหลังใหม่กว้างใหญ่และสะดวกสบายมากขึ้น
ที่เช็คอินก่อนโหลดกระเป๋าสัมภาระ
แต่แม้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่บางพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยกระทบการให้บริการของผู้โดยสาร
โดยเฉพาะห้องสุขาหญิงยังมีผู้โดยสารรอคิวจนล้นออกมานอกห้องน้ำ
วันนี้น่าจะเรื่องปัญหาห้องน้ำ
หรือหรือว่าพี่ไม่รู้ว่ามีที่ไหน
แต่รู้ว่ามีที่นี่นะห้องน้ำ

แต่ถ้าถ้ากระทันหันหรือหนักก็น่าจะไม่ทัน

ก็ดีค่ะดีกว่าเดิมค่ะ

บางทีก็เดินหาห้องน้ำก็ยังยังรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอค่ะ

ร้านค้าร้านอาหารและโรงแรมแคปซูลกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ร้านค้า
ที่ส่วนใหญ่ยังอยู่ระหว่างการตกแต่งและเร่งปรับปรุง
อีกหนึ่งจุดที่สำคัญที่ยังคงเป็นปัญหาในสนามบินดอนเมือง
นั่นก็คือการจราจรภายในสนามบินนะครับ
โดยเฉพาะจุดบริการรับส่งรถแท็กซี่
นั้นยังคงมีปัญหาการติดขัดแล้วก็มีปัญหาการแย่งพื้นที่จอดกันนะครับ
ซึ่งผู้โดยสารนั้นต้องการที่จะให้เร่งดำเนินการแก้ไข

ผู้บริหารบริษัทท่ากาศยานไทยหรือทอทยืนยันว่า
การปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้องสุขา

ส่วนการแก้ไขปัญหาพื้นที่จอดรถ

อยู่ระหว่างเตรียมเสนอคณะกรรมการของบริษัท
พิจารณาการพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่ สาม
ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
หรือไม่เกิน ห้า ปีหลังจากนี้ ดังนั้นเนี่ยในระยะที่สามเนี่ยก็จะสร้างอาคารจอดรถเพิ่มเติมนะครับในส่วนนั้นด้วยจะจอดรถได้ สามถึงสี่พัน คันนะครับแต่ในระหว่างที่กำลังจะปรับปรุงในส่วนอาคารที่สามนี้นะครับแล้วก็ปัญหารถที่แออัดเนี่ยเราเตรียมที่จะปรับ
ส่วนที่อยู่ที่อาคารโรงกองน้ำเดิมนี่นะครับเราจะปรับปรุงในส่วนนั้นนะครับ สนามบินดอนเมืองประเมินว่าในปีนี้

กว่าร้อยละยี่สิบหรือมากกว่า สามสิบ ล้านคน
จึงต้องเร่งพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะเร่งด่วน

ที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม